อบตมหาสนุกวันอาทิตย์นี้

มาเรียกเสียงฮากันที่ดินแดนขนมหวานเมืองเพชรบุรี

พบภารกิจที่สุดแสน
จะทุลักทุเลแบบนี้

ทิตย์นี้เวลาสี่โมงเย็นห้ามพลาดนะครับ